สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะ ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ฝนธนสุนทร
วันนี้นะคะมากัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
วันเสาร์แววนะ ย้ำกันตรงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดกันนะครับพี่ฝนนะฮะ แล้ว
เรื่องของการร่วมรุ้นกับทางไทยรัฐของเรานะครับ
วันนี้วันสุดท้าย วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ทุกคนนะคะจะได้ซื้อไปรษณียบัตร
เท่าไหร่คะจ่ายแค่สองบาทเท่านั้นเอง ครับ
ลุ้นค่ะลุ้นรางวัลมูลค่ารวมกว่า สิบห้า ล้านบาท
โอกาสสุดท้ายแล้วนะคะเหลือวันนี้วันเดียวเท่านั้น
พลาดวันนี้จะต้องรออีกสี่ปีนะคะจะบอกให้
ยิ่งส่งเยอะยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นเยอะนะคะ
รีบเลยนะคะมาลุ้นโชคใหญ่ส่งท้ายปีกับเชียร์บอลให้มัน
เฮลั่นรับโชค ทุกที่ทุกเวลา
ร่วมสนุกไปกับการทายผลฟุตบอลโลกระดับโลกนะคะ
ปีนี้เราจัดให้คุณผู้ชมเนี่ยมาร่วมทายผลลุ้นของรางวัล
รับของรางวัลมีทั้งทองคำมีทั้งรถยนต์
มีทั้งบัตรกำนันผู้ใหญ่บ้านต่างนะคะ
รวมมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว
พี่ฝนติดตลกอีกแล้วมีแต่บัตรกำนันไม่มีบัตรผู้ใหญ่บ้าน

คุณผู้ชมนะครับสามารถร่วมสนุกทายผลได้เพียงซื้อปรายศนียบัตร
ผ่านสองช่องทางย้ำกันตรงนี้นะ
ส่งวันนี้วันสุดท้ายเอาไปที่ช่องทางแรก
ช่องทางที่หนึ่งทายผลผ่านทางปรายศนียบัตรแบบเดิม
คลาสสิกก็ไปซื้อปลายศนียบัตรได้ที่ปลายศนีทั่วไทยนะฮะ
ก็เขียนชื่อที่อยู่พร้อมกับพิมพ์หรือว่าเขียนก็ได้
แล้วแต่หรือจะเป็นตายางก็ได้เหมือนกัน
แต่บอกมาสิว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกในปีนี้
อาเจนติน่าหรือฝรั่งเศสนะครับ
แล้วผมย้ำตรงนี้ว่าถ้าจะส่งทางปรายศนียบัตรแบบเดิม
ส่งก่อนภายในเวลาสิบแปดนาฬิกาของวันนี้ก็คือหกโมงเย็น

ดูรายการของเราจบแล้วรีบไปเลยที่ปรายศนีย์นะครับ
ส่วนอีกสองอีกช่องทางนะฮะช่องทางที่สองนะครับ
คือทายผลผ่านทางแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์
ก็กดลงทะเบียนแล้วก็สามารถทายผลทีมที่เชียร์ได้นะครับ
คือสามารถเชียร์ได้ไม่จำกัดใบ
แล้วแต่คุณซื้อกี่ใบคุณก็ชำระไปตามนั้น
แล้วสามารถทายผลผ่านโปสการ์ดออนไลน์ย้ำนะ
พูดง่ายก่อนเที่ยงคืน ก่อนเที่ยง
คืนนะ เพราะฉะนั้นสองช่องทางจะไม่เหมือนกัน
ปรายศนียบัตรแบบเดิมก่อน สิบแปดนาฬิกา
ส่วนออนไลน์ก่อนเที่ยงคืนคืนนี้คืนสุดท้าย
แต่ไม่ได้หมายความว่าคืนนี้เขาจะชิงชนะเลิศกันแล้วนะ

ใช่ค่ะยังไงก็จะรอดูให้ได้
ครับวันพรุ่งนี้รอบชิงชนะเลิศอาเจนหรือฝรั่งเศสรอดูเอาละกันเนาะ

ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันมีให้ได้ติดตามกันเยอะแยะมากมายครับพี่ฝน
คุณผู้ชมรอดูกันด้วยซึ่งมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงสบัด ข่าว เด็ด สบัด ข่าว เด็ด
เขาบอกว่าแบบนี้เนี่ยสามีจะไม่รักไม่หลงได้อย่างไร
เคล็ดลับในการครองคู่นานกว่าสิบห้าปี
เขาทำยังไงถึงได้หวานซึ้งขนาดนี้จุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บรอดู
ฉุดสาวเอ็นทั้งเตะทั้งขู่ฟาดไม่ยั้งเลือดอาบเลยทีเดียวเรื่องราวจะเป็นอย่างไร
เอ้าเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
มาเรื่องนี้กันเลยสวรรค์ล่มของแท้
กะจะไปนั่งจวดกันมีสาวมาด้วยมาช่วยชงเหล้าให้
เข้าใจคำว่าจวดด้วยเหรอ จวดจวด
จวดแบบนี้ก็คือว่าจะตั้งวงดื่มกันนั่นแหละ
เรื่องของเรื่องมีพ่อหนุ่มซึ่งน่าจะเป็นบาร์โฮสนะ
ไปจ้างสาวเด็กเอ็น entertain พอจะนึกออกใช่ไหมครับ นึกออกค่ะ
ที่แบบว่าจ้างมาชงเหล้านะไปจ้างมา
แต่สุดท้ายเหมือนคุยกันไม่ลงตัวสาวเจ้าจะกลับ
แต่ตัวคนจ้างไม่ยอมให้กลับสุดท้ายมีเรื่องมีปากเสียงไม่พอ
ทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลยครับ

นี่คือภาพที่กู้ภัยเข้าไปประถมพยาบาลนางสาวเอ
อายุสามสิบปีอันนี้เป็นนามสมมุติไว้ก่อนเนาะ
เธอเนี่ยนั่งอยู่บนฟุตบาทนะครับริมถนนสุขุมวิทย์
พัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
สภาพอย่างที่เห็นเลือดฮะ แผลเต็มตัว
ร่างกายเธอบอกเลยว่าสะบาสะบอมจริง
บาดแผลเต็มไปหมดเลือดไหลเต็มตัวเลยนะ
แต่นางสาวเอยังพอคุยรู้เรื่อง นางสาวเอบอกว่าก่อนเกิดเหตุอะ
มีลูกค้ามาว่าจ้างเธอให้มาชงเหล้าให้หน่อย
ในราคา สองพัน บาทมาเป็นเด็กเอ็นนะว่าง่าย
ต้องไปที่บ้านหลังหนึ่งภายในซอยสุขุมวิทสามสิบหก
เธอก็ไปนะมันเป็นงานนี่ใช่ไหมล่ะ
แต่พอไปถึงเนี่ยสักพักมีกลุ่มผู้หญิงมาหกถึงเจ็ดคน
แล้วหกถึงเจ็ดคนที่มาเป็นใครเป็นลูกจ้างเหมือนกันที่ถูกจ้างมา

เป็นเด็กเอ็นเหมือนกันถูกจ้างมา
แล้วพ่อหนุ่มคนที่จ้างเธอตอนแรกน่ะเหมือนจะว่าถูกใจ หกถึงเจ็ด คนที่มาทีหลัง
ก็เลยบอกเธอนางสาวเอบอกเธอกลับไปซะ

เธอเองก็จะกลับมาแหละแต่ขอจวดอีกแก้วเดียวได้ไหมล่ะ
มันค้างคาอยู่เธอบอกยังไงก็กลับอยู่แล้ว
ระหว่างที่เธอน่ะกำลังจะกลับแล้วก็จวดแก้วนั้นให้หมดเนี่ยนะ
เธอก็ไปคุยไลน์แล้วก็ตกลงลูกค้ากับอีกคนไปแล้วไง
เดี๋ยวจะไปที่อื่นต่อเพราะเธอบอกว่าที่นี่งานเธอจบแล้ว
แล้วยังไงต่อล่ะสุดท้ายไอ้ผู้หญิงกลุ่มใหม่ที่มา หกเจ็ด คนน่ะ
เหมือนกับว่าก็จะกลับเหมือนกัน ก็เลยทำให้ผู้ชายที่เป็นบาร์โฮส ค่ะ
ที่จ้างเธอตอนแรกนะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วงานนี้
ถ้ากลับหมดพี่ก็เหงาสิก็เลยบอกให้นางสาวเอน่ะอยู่ก่อน
แต่นางสาวเอบอกว่าไม่ได้พี่หนูรับงานไปแล้ว
แล้วพี่บอกให้หนูกลับเอง สุดท้ายตกลงกันไม่รู้เรื่อง
แล้วเธอเองก็คุยกับน้องเธอที่ไปด้วยกันบอกว่า
เฮ้ยน้องจำหน้าไอ้ผู้ชายคนนี้ไว้นะ
วันหลังเราจะได้ไม่ต้องมารับงานอีกคุยไม่รู้เรื่อง
ว่าอย่างนั้นนะแล้วพอผู้ชายคนนั้นที่จ้างมาตอนแรกได้ยินเข้า
ปรีเข้าไปตบหน้าเธอเลย อะมีเรื่องแล้ว เนี่ยชนวนเหตุมันเกิดขึ้นแล้ว ค่ะ ค่ะ
ตัวเธอไม่ยอมหรอกครับโดนทำร้ายใช่ไหมเธอก็เป็นคนบอกเองนะ
เธอก็เอาคืนเอาขวดเบียร์เนี่ยปลาใส่เขาเหมือนกัน
แล้วเธอก็หลบหนีออกมานั่งรถมอเตอร์ไซค์ออกมาที่แบบว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์วินแถวนั้นพอดี
แล้วยังไงล่ะคนนั้นที่จ้างเธอน่ะไม่ยอมหรอกวิ่งออกมาด้วย
แล้วก็บอกให้คนที่ขับมอเตอร์ไซค์ที่จะพาเธอหนีบอกให้หยุดไม่งั้นจะยิง

ถึงขั้นจะยิงเลยคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เตรียมจะส่งผู้หญิงคนนี้ไป
ก็เลยตกใจแล้วก็กลัวก็เลยยอมจอดผู้หญิงคนนี้ก็เลยไม่ได้ไปต่อ
สุดท้ายผู้ชายที่จ้างเธอมาคนแรกซ้อมเธอซะสะบะสะบอมเลยครับ
กูคืนมาหนูก็เลยวางหนูก็เลยบอกน้องว่ามึงจำหน้ามันไว้นะคนนี้ต่อไปห้ามรับงาน มึงจะทำอะไรกูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตบหน้าหนูไว้มันก็จะทำร้ายหนู

วดเบียร์ไปเพื่อกันไม่ให้มันมาหนูก็วิ่งหนีออกมา มีมอไซค์มาคันหนึ่งหนูก็โดดขึ้นรถเขา แล้วมันก็ตามมาขู่ว่า มึงจอดไม่งั้นกูจะปืนยิงมึงอะไรเงี้ย ผู้ชายคนนั้นกลัวก็เลยผลักหนูลงจากรถ มันก็เลยเตะเตะเข้าเบ้าหน้าหนูสิบกว่ารอบเลือดก็อาบลงตัวเนี่ยแหละค่ะ ครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่เลยนะครับไปยังบ้านที่เธอบอกว่าเธอไปเอ็นอยู่ที่บ้านหลังนั้น

เห็นพอทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุณผู้ชมครับ
บ้านเนี่ยถูกปิดเงียบสนิทเลยนะไม่มี ใครอยู่หรอก อา

ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกนะฮะว่า
ช่วงเช้าของวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ยนะ

ได้ยินเสียงโวยวายคล้ายกับผู้ชายกับผู้หญิงทะเลาะกัน

คนแถวนั้นน่ะกลัวกลัวโดนลูกหลง ค่ะ
แต่พออีกวันมากลายเป็นข่าวก็เท่านั้นแหละฮะ
ทีมข่าวของเราก็ลงไปสุดท้ายเจอว่าบ้านหลังนี้ปิดเงียบไม่เปิด

สุดท้ายเราต้องโทรไปคุยกับตำรวจนะครับ

สุดท้ายตำรวจบอกว่า ผู้ชายที่ก่อเหตุไปเจรจากับผู้เสียหายแล้วครับ ค่ะ

สองฝ่ายตกลงกันได้ที่จะชดใช้ค่าเสียหายก็ว่ากันไป เนี่ย ค่ะค่ะ
สุดท้ายก็ต้องก็ต้องลงเอยกันด้วยดี
แต่ว่าเริ่มต้นอย่าตีกันดีกว่าเนอะ
เพราะว่ามันเจ็บตัวนะคะ

หนุ่มดวงสวยไปทวงหนี้เขา

เอาพวกมารุมค่ะ
คือรุมแบบนับสิบคนอะ
จนตัวเองจมกองเลือดแบบนี้เลยค่ะ
แล้วพี่เรารู้จักกับคนมาตีไหม

ดูสภาพเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้เลย
เห็นหน้าเขาสีอย่างนี้ไม่ได้หน้าซิดนะ
เราปรับสีให้ไม่ให้ดูน่ากลัวจนเกินไปแต่จริง

ถูกรุมทำร้ายด้วยขวดแล้วก็ไม้นะคะได้รับบาดเจ็บเลือดอาบแบบนี้เลย
อยู่ที่ริมถนนทางเข้านิคมอมตะซิตี้หมู่เจ็ด
ตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ตำรวจสภพานทองแล้วก็กู้ภัยสว่างอุทยานพานทองเนี่ย
เขาก็รีบช่วยกันประถมพยาบาลกันก่อนเนาะเพราะกลัวว่าเลือดจะหมดตัวนะคะ
ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลนะนายรักเกียรตินี่เล่าให้ฟังแบบสะบักสะบอมเลย
เขาบอกว่าไปทวงหนี้ค่ะไปทวงเงินกับคนรู้จักนี่แหละ
แต่คุยกันไม่รู้เรื่องก็เลยไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีเอาไว้

หลังจากนั้นค่ะก็คือทำให้กลุ่มคู่กรณีเนี่ยไม่พอใจ
ตามพวกมาประมาณสิบกว่าคนแล้วก็รุมทำร้ายค่ะ
ใช้ทั้งขวดเบียร์แล้วก็ไม้ค่ะรุมตีจนได้รับบาดเจ็บจมกองเลือดแบบนี้นะคะ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าเห็นขี่รถจักรยานยนต์ผ่านตรงจุดที่เกิดเหตุพอดีเนี่ย
ได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันแล้วก็มีเสียงโวยวาย
ก็เลยจอดรถลงไปดูแล้วก็ได้คือเห็นแล้วก็ห้ามอะค่ะ
ช่วยกันห้ามไม่ให้แบบว่าทำร้าย ผู้บาดเจ็บไปมากกว่านี้นะคะ
ก่อนที่จะแจ้งตำรวจแล้วก็กู้ภัยมาตรวจสอบค่ะ
ครับ ได้ยินเนี่ยเสียงขวดอะตี ครับ ได้ยินดังปุ๊ปุ๊ปุ๊ เออแต่เราก็เข้าเข้าไปห้าม ครับ
ก็ห้ามผมก็บอกว่าพอแล้ว พอพอพอพอ ก็พากันขึ้นรถกระบะไป โอเค โอ้ดังปุ๊ปุ๊ปุ๊ ใช่ค่ะโชคดีที่พลเมืองดีมา

แล้วดูพี่เขาก็แบบว่าเออดูแข็งแรงน่าจะช่วยเหลือได้ด้วยนะ
ก็ส่วนเรื่องคดีนะคะตำรวจก็กำลังสอบสวนผู้บาดเจ็บ อีกครั้งครับ
แล้วก็จะได้ติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ

ทำร้ายเจ้าหนี้มันจะหนักกว่าเดิมแล้วนะ
อ่า ตอนนี้แบบว่าเจ้าหนี้ก็ต้องระวังตัวให้ดี
เดี๋ยวนี้ติ๊กต๊อกเขามีโลกของเขาแล้วนะ
เขามีแบบว่าแบบคือมันเป็นอีกโลกนึงเลยนะ

เขาว่ากันว่านี่คือภรรยาภรรยาที่เป็นภรรยาตัวอย่างแห่งชาติ

อย่างมีความสุขมานานหลายสิบปีจริงครับ

นนี้บ่มีพิธีกินดองคือไผสิเป็นคนฮักสมบูรณ์แบบให้ได้สิใส่ความดีตีแหวนแทนค่าสิสวมใจ โอ้โห นี่มายกมือสวัสดี อ๋อเนี่ย
ก้มลงกราบ ถึงเท้าเลย
แล้วก็จุ๊บด้วย ถูกต้องฮะ
แต่เขาทำด้วยความเต็มใจทำด้วยความรัก
แล้วคุณผู้ชมดูไปบางคนอาจจะมองเห็นว่า

ความรักมันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

แต่ละครอบครัวแต่ละบ้านเขาก็มีวิธีการที่แตกต่างกันออกไป

อย่างที่บ้านหลังนี้ครับบ้านนี้ครอบครัวนี้ครับ
เขาสะดวกและถนัดที่จะแสดงความรักกันแบบนี้
แล้วอยู่กินกันมาแบบไร้ปัญหาตั้งสิบห้าปีไปแล้วนะ
ปีแล้วโอ้โหแสดงว่านี่เป็นวิธีการที่เขามีความสุขด้วยกันมา
ทีมข่าวของเราก็เลยไปพูดคุยกับนางสาวจุธามาศคำแน่นหรือปูเป้

เธอบอกเธอไม่ได้ลงคลิปนั้นคลิปเดียวนะมันยังมีอีกหลายคลิป
แล้วเธอเล่าว่าอยู่กินกับสามีคนนี้มานานสิบห้าปีมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน
ตอนนี้ลูกสาวสิบสองปีสิบสองขวบแล้วจ้ะ

อยู่ด้วยกันมานะแม้จะไม่ได้จดทะเบียนสมรสหรือมีพิธีแต่งงาน
แต่ก็รักสามีคนนี้มากแล้วก็ดูแลครอบครัวกันเป็นอย่างดี
ไม่เคยทำร้ายกันเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายจริง
คือด้วยความสามีก็เป็นคนดีแล้วภรรยาก็เป็นคนน่ารัก

ต้องพูดยังไงดีสินเสมอกันไหมพี่ฝน
ใช่ค่ะศีลเสมอกันค่ะ
แล้วเธอบอกว่าเนี่ยด้วยความที่เธอเองก็เคยไปดูคลิป
แม่ชีทศพรวชิระบำเพ็ญเคยเทศสอนให้เคารพสามี คือถ้าหากอยากจะมีชีวิตคู่ที่ดีรุ่งเรืองก็ต้องพูดจาดีๆกับสามีอันนี้ผมเห็นด้วย แล้วก็มีเรื่องของการกราบสามีอันนี้ก็แล้วแต่นะ
แล้วแต่จริงๆใครถนัดใครโอเคก็ทำแต่ถ้า ไม่โอเคก็ไม่ต้องถึงทำไม่ต้องถึงขั้นต้องทำขนาดนั้น แล้วแต่แล้วแต่ ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณทางฝั่งสามีไปคุยกับสามีบ้างดีกว่ารู้สึกยังไงบ้าง
นายปากรหรือว่าคุณกรเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยต้องขับรถไปทำงานต่างจังหวัด
มีวันหยุดแค่วันเสาร์วันเสาร์วันเดียวพอกลับมาถึงบ้าน
ภรรยาก็จะมากราบที่รถแล้วก็ขับรถออกไปกับเธอนะฮะ
เพื่อมาพาเธอไปเที่ยวบ้างอะไรบ้าง
ด้วยความที่ว่าครอบครัวเขาเนี่ยนานจะเจอกันที

อาทิตย์เดียวได้เจอกันหยุดแค่วันเสาร์คุณผู้ชมคิดดูแล้วกัน
เพราะฉะนั้นพอได้เจอกันผมว่าเขาคงจะใช้เวลานั้นให้ได้มีความสุข

โอ้โหเป็นอะไรที่น่ารักจริง

โอ้มีแต่ภาพความน่ารักของคุณเมีย

ทำให้เราคุณสามีมีแรงทำงานเนี่ยโอ้
แล้วก็ต้องบอกตรงว่ามันไม่ได้จำเป็นหรอกนะ
จะต้องยกมือกราบไหว้กันทุกวันอะไรอย่างนี้
มันเป็นคำสอนที่เป็นกุศโลบายเท่านั้นเอง

หลักก็คือให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ใช่แล้วค่ะให้เกียรติซึ่งกันและกัน

ไม่ใช่เจอหน้ากันสามีภรรยา
เมียเจอหน้าผัวก็ถามแต่ผัวไปไหนมา

เอ่อยังไงก็นี่ดูดูแบบ

รักกันยืนยาว สิบห้า ปีนะ คะ อ่าอย่างนี้แยะอ่า แล้วจะพามาดูอีกคู่ผัวเมียอีกคู่หนึ่งอย่างนี้ แหละ ครับ
นอนไม่หลับ นอนไม่หลับตื่นมาเล่นโทรศัพท์ตอนตีห้าแล้วได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้
คืดขาดคืดขาด เอ้า ไปช่วยกัน ฟังไปช่วยกันฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันเสียงอะไรคะ โอ้ยเป็น ใครก็ตื่นแล้ว แบบเนี้ย
เนี่ยค่ะพอ ได้ยินเสียงปุ๊บสองผัวเมียคือแบบว่า หน้าตกใจหันมามองกันแบบอัตโนมัติเลยนะคะ โอ้โฮตกใจครับ
เสียงคล้ายกับมีคนลากโต๊ะ อ่าตีห้านะ ตีห้าแต่ตอนนั้นคนในบ้านไงไม่มีใครกล้าลุกเลย อืม ตีห้า
คือหันมามองหน้ากันประมาณว่าอะไรอะ ไม่กล้าคือผู้โพสต์เนี่ยก็ให้ข้อมูลนะ เป็นผมก็ไม่กล้าลุก
เขาบอกว่าเอ่อเคยให้ข่าวว่าบ้านเนี่ยเจ้าที่แรงไปแล้ว แล้วเมื่อคืนตอนตีห้าก็มาเจอแบบนี้อีก อืม
เหมือนเป็นเสียงลากโต๊ะทีแรกคิดว่าเป็นเสียงโทรศัพท์สั่นบนหัวเตียง
แต่ว่าเขาก็ลองไงลองเอาโทรศัพท์มาวางไว้หัวเตียงแล้วก็ลองโทรเข้าไปดูว่ามันสั่นเสียงแบบนี้ไหมมันใช่แบบนั้นหรือเปล่า
มันก็ไม่ใช่เสียงแบบนั้น อ่า คนละเสียงเลยเขายืนยัน แล้วยืนยันอีกว่าไม่ใช่เสียง ผายลมแน่นอน คนละเสียง เลยอืม อะ
มันจะดังพรุด เขาบอกว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงนั้นแน่นอน เออ ถ้าเป็นเสียงอื่นมันจะดังปิ๊ด เออ
ซึ่งชาวเน็ตเขาก็มาเข้าแสดงความคิด เห็นนะคะ บอกว่าใส่หูฟังแล้วนะได้ยินชัดมาก อืม
เป็นเสียงคนลากโต๊ะจริงๆ แต่ลองไปถามเพื่อนบ้านดูก่อนไหม ครับ
เผื่อเขาอาจจะตื่นมาทำงานบ้านตอนกลางคืนก็ได้ อะแล้วลองถามยังครับ
ยังค่ะเขาเหมือนกับว่าเขาให้ข้อมูลแบบว่าให้ให้ข้อมูลไป
และบางคนก็บอกว่าถ้าเป็นสิ่งลี้ลับจริงเขาก็แนะนำเลยนะ แนะนำให้ลองจุดธูปทางทิศตะวันออกค่ะ
แล้วก็บอกให้ท่านที่เดินผ่านบ้านเนี่ยให้อ้อมไปทางอื่น

ลองทำเพราะเขาบอกว่าเขาเคยทำแบบนี้เขาเคยเจอแบบนี้
หรือบางคนก็บอกว่าให้นำเหรียญครุฑค่ะ ไปแปะไว้ที่หัวนอนเล ครับ
ก็มีมากมาย หลากหลายวิธีที่จะ เป็นการแก้ เคล็ดนะ ในเรื่องความเชื่อใช่ไหมครับ อาเป็นกุศโลบายหลากหลาย วิธี
ใช่ค่ะแต่ก็ยังแบบจับไม่ได้ว่ามันคือเสียงของอะไรกันแน่นะคะ
แต่ที่สำคัญก็คือตั้งสติอย่ากลัวจนสติหลุดนะคะ
เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบว่า คิดจินตนาการ
จินตนาการไปเองบางทีอาจจะเป็นอะไรที่อาจจะไม่ใช่สิ่งลี้ลับก็ได้
ลองลองพิจารณาดูก่อนค่ะ
ดูเรื่องนี้กันบ้างฝากเตือนภัยโจรโรคจิต

แหละครับย่องมาจะมาขโมยกางเกงใน
แล้วดูอาการเขาหน่อยพอได้กางเกงในเท่านั้นแหละ
โอ้โหดีใจอย่างกับได้แชมป์บอลโลกอะครับ
โอ้โห

กล้องวงจรปิดที่บริเวณบ้านพักครูของโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองจับภาพได้แล้ว

โจรเนี่ยนะเดินมาเดินมา

เดินมาแบบไม่กลัวใครเดินมาแบบอาดเลย

แล้วดูสิครับเขาเข้าไปในบ้านหลังนั้น

ก็เลยยังมองเห็นไม่ค่อยชัดว่าเขาทำอะไร
แต่พอจะเดาได้เขาเดินไปขโมยกางเกงในชุดชั้นใน

หยิบมาพอขโมยมาปั๊บ

ได้แชมป์แล้วได้แชมป์แล้ว

ดูสิครับวิ่งดีใจอย่างกันได้ถ้วยบอลโลก

คุณสุทัศน์มิ่งแก้วอายุสี่สิบห้าปี
คนนี้เป็นสามีของครูสาวที่เป็นผู้เสียหาย

กางเกงในของครูหายไปสองตัว

กางเกงในของภรรยาหายไปจนตอนเช้า
ภรรยาไปเก็บผ้าแล้วตรวจเช็คดูอุ้ย

สองตัวซักก็ยัง ซักแล้ว

เอางี้ละกันไปขอดูกล้องวงจรปิดจึงได้รู้
นี่แหละครับ คนคนนี้ แหละครับ อ๋ อ
มาขโมยกางเกงใน ได้ไปสองชิ้นดีใจแล้ว ก็วิ่งเต็มคาราเบล เออ เต็มคา
ออกไปเลยฮะ

เอาไปแจ้งความเอาไว้ที่สพวังจันทร์ด้วย
ให้ตำรวจช่วยสอดส่องช่วยดูแล
มันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กนะพี่ฝน ใช่
แต่คุณต้องเข้าใจก่อนนะตรงนี้มันเป็นบ้านพักครู เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเดาเอานะตรงนี้ก็น่าจะไม่ไกลจากโรงเรียน

และถ้าไม่สามารถจับนายคนนี้ได้วันหนึ่งเขามาก่อเหตุหนักกว่านี้
ไม่ได้มาแค่ขโมยกางเกงในแล้ว
อาจจะมาขโมยอย่างอื่นหรือทำมิดีมิร้ายกับคนในพื้นที่บริเวณตรงนี้
มันจะเป็นสิ่งที่โอ้โหน่าเสียใจหนักกว่านี้นะ
ตอนนี้ยังพอเล่าขำได้ตอนขโมยกางเกงในแล้วทำท่าดีใจ
แต่เป็นไปได้ฝากไปยังเจ้าหน้าที่ช่วยตามจับให้ได้โดยเร็วนะครับ
เพราะว่าอย่างนี้ก็คือเด็กนะคะก็อันตรายเหมือนกันนะคะ ใช่ครับ
ไปดูเรื่องของข่าวปลอมกันหน่อยนะคะเรื่องของการทำใบขับขี่
ตอนนี้มีคนแชร์ค่ะบอกว่ากรมขนส่งเขาเปิดลงทะเบียน
ให้ทำใบขับขี่ออนไลน์แล้วนะอ่า
ไปดูค่ะไม่จริงนะคะ

ค่ะ จากกรณีมีการโพสต์ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับกรมขนส่งเนี่ย
ทางกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม
ได้ทำการตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ชี้แจงแล้วก็ดำเนิน
การด้านใบอนุญาตขับรถทุกชนิดเนี่ย
ทั้งการขอใหม่และการต่ออายุใบอนุญาตขับรถ
ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถต้องผ่านการอบรม

ต้องผ่านการอบรมและทดสอบด้วยตนเองทุกขั้นตอน

เพราะว่าเขาต้องมาตรวจสอบว่าตาบอดสีไหมอะไรทัน
เบรกทันไหมอะไรไหมคือต้องต้องทำด้วยตัวเองนะ
และไม่สามารถทำใบอนุญาตผ่านออนไลน์ได้
ถูกต้องค่ะ หรือว่าคือเขาบอกว่า
ไม่งั้นก็เอาสอบทางออนไลน์ได้มันจะทำได้ยังไงอะ
คืออย่างนี้มันมีอย่างหนึ่งครับพี่ฝน

คือเราเนี่ยจะได้รับอนุญาตในการนั่งดูนั่งฟัง
นั่งอบรมออนไลน์ใช่
คุณค่อยไปสอบที่นี่ กรมขนส่ง ทางบก ถูกต้อง

เขาไม่ไม่สามารถทำใบอนุญาตผ่านระบบออนไลน์
หรือว่ามอบอำนาจให้บุคคลอื่นมาดำเนินการแทนได้ นะคะ ใช่ครับ
ยกเว้นการขอรับใบอนุญาตขับรถระหว่างประเทศ อืม
ที่มอบอำนาจมาดำเนินการขอแทนได้ อ่าอันนั้นพอได้
อันนั้นพอได้ ใช่ค่ะ ปัจจุบันนะคะก็คือทางกรมการขนส่งทางบกนี่ International License อะ
มีบริการจองคิวล่วงหน้าก็แค่จองคิวอะ อ่า อาคิวจองคิวออนไลน์ ทำได้
จองคิวอะได้แต่ว่าถ้าจะแบบว่าไปทำบัตรทำใบขับขี่เลยเนี่ยไม่ ได้ค่ะ ครับ อืม
ก็จะจองผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue นะคะ
ซึ่งสามารถเลือกสำนักงานขนส่ง แล้วก็เลือกวันที่วันเวลาสะดวกได้ด้วยตัวเอง
ครับ แล้วก็สำหรับการต่ออายุใบอนุญาตขับรถเนี่ย อืม
สามารถอบรมภาคทฤษฎีออนไลน์อย่างที่ผมบอก
มันคือการอบรมนะแต่ว่าการปฏิบัติก็ต้องไปด้วยตัวเองนะคะ
ก็เข้าไปได้ที่ ดี แอล ที อี เลิร์นนิง ดอท คอม นะคะ
เพื่อนำผลผ่านการอบรมเนี่ยมาติดต่อที่สำนักงานเพื่อลดขั้นตอนและก็ลดระยะเวลาในการ
เพราะฉะนั้นนะคะอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะ

ไม่ส่งหรือว่าไม่แชร์ข้อมูลดังกล่าวนะคะ
ในช่องสื่อสังคมออนไลน์นะคะ
เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆ

ก็สามารถติดตามหรือว่าโทรได้ที่ หนึ่ง
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ คะ โอ้ ใช่

คือแบบว่าอย่างบางทีเข้าเว็บบางทีมันก็โดนหลอกได้เหมือนกันนะ
ที่แบบว่าหลอกว่าจะทำใบขับขี่ออนไลน์ได้

บางคนแบบว่าไม่ต้องไปด้วยตัวเองเหรอ

ก็คือแบบว่าโดนหลอกสุดท้ายก็ไม่ได้ใบขับขี่
ไหนก็พูดถึงเรื่องของใบขับขี่

เพราะว่ามีรถรับส่งนักเรียนอยู่ในอุบัติเหตุในครั้งนี้ด้วยครับ
ว้า
นี่รถกู้ภัยมากันเพียบเลย
อย่างน้อยสามคันที่เห็นในภาพครับพี่ฝน
เรื่องของเรื่องมีอุบัติเหตุเกิดที่บริเวณสามแยกไฟแดงสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดกำแพงเพชร
แถวถนนผลโยธินขาล่องนะฮะที่ตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ที่ต้องเล่าอุบัติเหตุในครั้งนี้เพราะมันชน
สามคันซ้อนหนึ่งในนั้นเป็นรถรับส่งนักเรียนของโรงเรียนอ่างทองพัฒนาฮะ
พานักเรียนมานะบรรทุกนักเรียนเกือบยี่สิบคนโอ้โห
และมีอุปกรณ์แข่งขันกีฬาที่เพิ่งจะกลับมาจากการแข่งขันกีฬากลุ่ม
ของโรงเรียนในพื้นที่ บนรถคันนั้นมีทั้งชั้นประถมมัธยม ค่ะ
ทั้งชายและหญิงเต็มไปหมดแล้วพอเกิดอุบัติเหตุโอ้โหน้องหนู
ร้องห่มร้องไห้ไหมอะ ใช่ครับตกใจฮะ
บางคนนะกระเด็นออกมานอกทางอันนี้คือพาน้องมานั่งข้างก่อน
นะ โอ้โหแล้วถามว่ามีบาดเจ็บเยอะแค่ไหนอะเนี่ยฮะนักเรียนบาดเจ็บทั้งหมดสิบแปดคน ค่ะ
โอ้โหนำส่งโรงพยาบาลสิบเอ็ดคนและอีกเจ็ดคนบาดเจ็บเล็กน้อย
มีแผลฟกช้ำแล้วก็ถลอกตามร่างกายบางคนนี่ต้องขึ้นเปรย์แบบนี้เลยนะครับ
ไปสอบสวนคนขับหน่อยนะฮะนายชัดชัยเพชรสุขอายุสามสิบสามปี
เป็นคนขับรถกระบะสี่ประตูคันแรกที่อยู่หน้าสุด
กระบะคันแรกให้ข้อมูลแบบนี้ว่าตัวเองก็ขับรถมารอสัญญาณไฟแดงตรงนี้
แล้วมีรถนักเรียนมาจอดต่อรถของเขา

หันไปดูอีกทีอ้าวรถนักเรียนมาชนท้ายเขาแล้ว
แต่เรื่องของเรื่องเหตุที่รถนักเรียนมาชนท้ายรถเขาเพราะว่า

ไปชนท้ายรถนักเรียนเขาก่อน

มันก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนรถสามคัน
ค่ะก็คือแบบคันที่สามมาชนคันที่สอง

มาชนรถนักเรียนนักเรียนก็รถนักเรียนก็เลยไปชนรถกระบะที่อยู่ข้างหน้า

โอ้โหงานนี้นะฮะ

จะทำการสอบสวนคนขับทั้งสามคันเลยนะ
แล้วเช็คไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้ง
เพื่อจะได้ดำเนินคดีอย่างเป็นธรรมให้กับทุกฝ่ายนะครับ
โอ้โหโชคดีที่ยังมีกล้องนะคะ

จอดรถไว้ในบ้านดีๆเนี่ย

รถถอยหลังก็เลยเกิดอุบัติเหตุตามนี้

เนี่ยค่ะ เหตุการณ์ มันก็เป็นแบบนี้ โอ้โ ฮ

วุดหวิดกันเลยหวุดหวิดจะชน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
จู่ก็ถังหลอยนะคะ

ถอยหลังนะไปชนประตูจนพังเลย

เขาเบรกทันนะคะไม่งั้นก็คือรอดการแบบโอ้โหชนกันแบบหวุดหวิด นะ อ่า นี่เห็นไหม พี่ฝนดูสิกระบะคันนี้ พอเห็นท่าไม่ดี
ใช่ถอยดีกว่าไม่อยู่แล้วประมาณนั้นนะคะ
แต่ก็คือว่าไม่มีอะไรเสียหายมากมาย
จากประตูบ้านที่พังแล้วก็รถสีถลอกนิดหน่อยนะคะ
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าเป็นอุทาหรณ์นะ
จอดรถเนี่ยก็อย่าลืมใส่เบรกมือนะ
แล้วก็บอกว่ารถที่บ้านเราเองค่ะทุกคน นะคะ
คุณพ่อจอดรถลืมใส่เบรกมือ
ก็เป็นไปได้ แต่เข้าใจได้นะอ่าประมาณนี้นะคะ
รถกระบะยิ่งถ้าเป็นแบบว่า
เกียร์แบบปกติทั่วไปเกียร์กระปุก
เกียร์ว่างก็ต้องดึงเบรกมือแล้ว

อ๋อมันก็จะไม่ถอย เกียร์หนึ่งเอาไว้

แต่อย่างนี้ก็ไม่แนะนำ แต่จะอันตรายตอนที่สตาร์

เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะคะ

มาดูคดีนี้หน่อยแปลกจริง
เจ้าของหอพักต้องห่อพิ้วฝาชะโครก

เอาขึ้นโรงพักไปแจ้งคุณตำรวจด้วยครับ

นี่เจ้าของหอเอาขึ้นมาแบบนี้แล้วก็พูดว่าอี้อี้

อี้อี้ดูอี้ ใช่เหรอ ต้องเอาขึ้นมาให้เห็นภาพเลยเหรอ
นางสาวจงกลวงพุทธอายุสี่สิบเก้าปีเจ้าของหอพัก
โมยฟิตเน็ตในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
หอบเอาฝาชักโครกที่มีคราบสกระปกขึ้นโรงพัก
เพื่อให้เห็นให้คุณตำรวจดูว่านี่
ทำไมทำไมป้าต้องหักค่าประกันหอพักจากคู่รักคู่หนึ่ง
ที่บอกว่าต้องจ่ายคืนให้เขา สองพันห้าร้อย แต่จ่ายให้เขาแค่ สามร้อยห้า
ก็เพราะว่าต้องหักค่าพวกนี้นี่แหละ
เจ้าของหอเล่าให้ฟังนะฮะบอกว่านี่คือมีคู่รักคู่หนึ่ง
เขามาเช่าหอพักของป้านั่นแหละอยู่ด้วยกันมาก็สักพักหนึ่ง
แล้วคืนวันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมา
คู่นี้เขาติดต่อจะขอค่าประกันห้องคืน
เพราะว่าเขาออกจากห้องพักแล้วใช่ไหม

ก็เนี่ยไอ้ฝาชักโครกเนี่ยหลักเลย
เละเทะแล้วนอกเหนือจากนั้นยังมีค่าน้ำค่าไฟค่าทำความสะอาด

ป้าแกเลยหักเหลือสามร้อยห้าสิบสองบาท
คู่รักคู่นั้นไม่พอใจเลยไปฟ้องตำรวจ
เอางี้ละกันตำรวจเลยไก่เกลี่ยเจรจาให้
วันที่เอาฝาชะโคกขึ้นไปนะที่โรงพักนะ
ตำรวจบอกงั้นเอางี้ไหมล่ะป้า
คืนให้คู่รักนั้นไปพันหนึ่งแล้วกัน
ที่เหลือก็เก็บเอาไว้ สองพันห้าร้อย หักไป หนึ่งพันห้าร้อย เหลือ พันหนึ่ง ค่ะ
ป้าบอกก็ได้แต่คู่นั้นต้องมาทำความสะอาดห้องให้ป้านะ
คู่นั้นก็ยอมยอมมาทำความสะอาดให้
ป้าก็เลยคืนเงินให้ หนึ่งพัน บาทตามสัญญา

เขาทำแบบนี้จริงป้าก็ไม่ใช่ว่าได้กำลีกำไร

โอ้ย ป้าเอาขึ้นมาแล้วป้าบอกนี่นี่นี่นี่
ป้าแกบอกไม่ได้กำไรอะไรเพราะเอาจริง
แกก็ทำความสะอาดรอบใหม่แล้วไอ้ค่าเปลี่ยนชักโครก
แพงกว่าค่าประกันห้องที่แกรับเอาไว้ซะอีก
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็เออไปอยู่ห้องของเขาก็ ดูแลให้เขานิดนึงค่ะอืม
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะฮะ

กลับมาในเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
มาสนุกสนานกันต่ออยากจะให้ดูเรื่องนี้หน่อย

เด็กฮะทำอะไรก็น่ารักจริง
ในช่วงที่ทำกิจกรรมกันอยู่กำลังนั่งกันแล้วรวมกันหลายคน

แต่เหลือไปเห็นเด็กอยู่คนหนึ่งท่าทางแปลก ค่ะ

กับห่อผ้าหรือว่าอะไรสักอย่างที่อยู่ในถุงผ้าของ

ท่าทางแปลกอยากรู้มีอะไรอยู่ข้างในไปดูพร้อมกันในช่วง
สบัดข่าวเด็ก

ยาฮู
รู้แล้วกลัวเพื่อนแย่ง
ดูท่าจะอร่อยมากนะพี่ฝน
เออนี่อุ้ยมันอร่อย

โอ้โหคำแบบคำใหญ่เต็มคาราเบล
แล้วก็รีบเก็บเลย

อะไรอะต้องยอมรับเวลาอยู่ในคาบเรียนในห้องเรียนอะไร

น้องคนนี้ส่งให้สีไหน ส่งให้สี
เวรกรรมพี่ฝนมั่วไปกันใหญ่แล้ว
ส่งผิดคนส่งผิดสีเห็นไหม
สีเหลืองเหลืองแดงใช่ไหมต้องส่งให้เหลืองแดงใช่ไหม ใช่
แต่ไปส่งให้สีชมพู
เสร็จแล้วสีชมพูวิ่งมาเอาของตัวเองไม่เจอ
เอาเหลืองแดงไปส่งให้สีชมพูเมื่อกี้ไหมน้อย

มั่วไปหมดแล้วไอ้หนู
แล้วไม่รู้ว่าตกลงว่าจะจบยังไง
แล้วใครจะเข้าเส้นชัยและใครจะเป็นผู้ชนะ

แต่ที่รู้ไอ้หนูเสื้อเหลืองแดงคนนี้
ที่ยืนยืน ยืนมือไปแบบเนี้ย ยืนอยู่ตรงนั้นทั้งวันเลยนะ อ่างงไง ยืนทั้งวันแล้วก็งงว่าตกลงหนูจะได้วิ่งไหม
เอาแบบว่าเพื่อนเขาก็งงเป็นไก่ตาแตก
นะคะ น่ารักก็คือต้องบอกว่าวิ่งผลัดครั้งนี้อลหม่านยิ่งนักแล คือความสนุกของ จริง แล้วผมว่านะแต่ละโรงเรียนโดย
แต่ว่ามีคลิปวิดีโอแบบนี้ไว้ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้เก็บไว้เป็นหลักฐานให้เขาดูตอนโตนะคะ
สัปดาห์นี้นะคะ รถมหาสนุกเนี่ยเยือนจังหวัดขอนแก่นค่ะ
พบกับโชว์สุดพิเศษนะคะเป็นการรำเดี่ยวและรำคู่แบบใหม่ค่ะ
ที่หาชมได้ยากในตอนค้นหานาฏศิลป์อีสาน
พร้อมกับทายบุคคลปริศนาว่าใครคือนาฏศิลป์อีสานตัวจริงค่ะ
แล้วดูดาราที่มาเบอร์ใหญ่ทั้งนั้นแล้วมาพร้อมความสนุกแน่
วันนี้นะฮะ สิบแปดนาฬิกากับรายการรถมหาสนุกทางไทยรัฐทีวีช่อง
ห้ามพลาดนะคะ อืม

มาสนุกกันต่อค่ะกับคู่กัดสะบัดข่าวนะคะ
ไหนโดนกัดแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ

ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แมวของคุณโตเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ
แต่มาเรื่องของการซื้อของออนไลน์พี่ฝน

เรื่องนี้แบบว่าไม่รู้จะฮาหรือว่าจะสงสารดี
เมื่อสั่งซื้อฟันปลอมค่ะจากในสินค้าออนไลน์
แต่สินค้าไม่ตรงปกค่ะ
พอดีสั่งของมาจากจากไหนนะแม่
อาจจะเพจอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ปิดหนี
ดูว่ามันใช้ดีจริงๆนะคะเดี๋ยว ขาว

ดูดีมากเลยหล่อโอ้ยใส่แล้วขาวฟันขาวโบ๊ะ
ใส่แล้วดูดีมากที่ขาวจั๊วเลย

ไม่เลยขาวจั๊วขาวโบ๊ะเลย
มันไม่ขาวตรงไหนเอาปากกามาวง
ปากกายังงงว่าต้องวงตรงไหน
เพราะว่ามันขาวสะอาดมากเลยนะคะ
แต่ว่าใช้งานบ่ได้นะจ้ะ เอาเหรอ

คืองับข้างบนแล้วก็งับข้างล่างใช่ไหมคะ

คือเรื่องของเรื่องคุณแม่จะเป็นคนสั่งซื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะซึ่งคลิปนี้นะคะคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย

บอกว่าจะแอบสงสารก็แอบสงสารนะ
เพราะว่าสั่งของมาแล้วได้สินค้าไม่ตรงปก
เสียดายตังค์ก็เสียดายเจ็บใจก็เจ็บใจนะ

สั่งปิด เพจนี้ปิดไปเลยก็เลยไม่รู้จะเอาความยังไง ปิดเลย
ก็เลยเอามาลงติ๊กต๊อกแบบนี้ให้แบบขำฮาๆกัน
ผมไม่แน่ใจนะว่าเหตุผลที่ซื้อเพราะอะไร
ถ้าหากว่าจะซื้อฟันปลอมที่เอามาใช้เพื่อใส่แล้วเคี้ยวอาหารกัดกินอาหารได้เนี่ยมัน

สั่งซื้อแบบนี้มันมันจะไม่ได้รูปปากของเราไงครับชนะ

ถูกต้องค่ะเอามาให้ดูกันแบบฮาขำนะคะ

ขอขอบคุณคลิปจากติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยค่ะ

กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะคะครับ

นกข้ามถนนยังไงให้โลกจำ
น่ารักมากเราสองคนลาไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ